คุณผู้ชมงานเดียวกันค่ะเจอคนนี้เลยค่ะ
นางเอกชื่อดังสวยจริงตรงปกมากนะคะ
มาเมื่อวานนี้โอ้โหดิฉันแบบส่องมาแต่ไกลเลยอะ

เขาเรียกว่าสวยตรงปกจริงค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะเราจะได้เห็นคอนเทนต์คุณเจนนี่สวยแซ่บไฟลุกใช่ไหมคะ

นักข่าวก็ถามว่าเอ้าคุณเจนนี่จะมีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
เจ้าตัวก็คืออยากจะพูดนะคะแต่ขออุบไว้ก่อนละกัน
แต่บอกเลยนะคะว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเร็วนี้ค่ะ
บอกแบบนี้นะคะไม่น่าจะเกินอีกสองเดือนได้รู้แน่นอนนะคะ

หลายคนแซวเอ้าหุ่นเอวบางร่างเล็กขนาดนี้กินข้าวบ้างหรือเปล่า

ก็กินเหมือนกันก็ทานปกตินี่แหละค่ะ

คือควบคุมอาหารประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออกกำลังกาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
ก็ยอมรับนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ทำเนี่ย
เพราะว่าโปรเจกต์ใหม่นี่แหละเอารอดูอีกสองเดือน
รับรองว่าปังแน่นอนไปฟังคุณเจนนี่
ที่สวยสับจริงตรงปกมากคุณผู้ชม

แต่วันไหนที่เรารู้ว่าเราแบบต้องชีสเดย์เยอะอย่างนี้
จริงเจนก็ออกกำลังกายเยอะกว่ายี่สิบด้วยค่ะ
เพราะว่าชอบเป็นอะไรที่อีกสเต็ปหนึ่งของชีวิต
แล้วก็เป็นสเต็ปครั้งใหญ่ของชีวิตด้วยค่ะ

แล้วก็งานที่กำลังจะเริ่มต้นในเร็วนี้ค่ะ

แล้วเจนก็ไม่อยากแบบเหมือนให้คำมั่นสัญญาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ฝากฝากติดตาม
สวยสดใสนะคะนี่ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงวัยสี่สิบ

คุณผู้ชมเล่าให้ฟังคือเจอตัวจริงแขนเล็กมาก
ดิฉันสมมุติยกแขนขึ้นมาอาจจะดูเล็กแต่ว่ามันจะมีย้อย

ใช่นะคะแต่ว่าคุณเจนนี่เนี่ยค่ะคือแบบนี้เห็นไหม
คุณเจนนี่คือเขาลีนมากจริงแล้วตัวจริงก็สูง

แค่ดูเราดูนะเป็นแรงบันดาลใจว่าฉันต้องสวยแบบเขา
ไม่มีท้องแขนเลยอะโอ้โหนี่หน้าท้องที่เพียบ
เอาแค่ออกกำลังกายให้สุขภาพแข็งแรงก็โอเคแล้ว
นะคะหมดแล้วเนาะของพี่แจ๊ค